ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท

ได้ครับ
วันนี้แก้ช้ำได้สำเร็จนะคะ

บาทค่ะ

กะแตนผูกโบงานเพลงดังอีกเพลง
และมาอยู่กับอาจารย์ภัยจิตสุภวารีนะครับ
เป็นผลงานของครูวิเชียนคำเจริญเหมือนเดิม
มาถึงเพลงที่สองกันแล้ว

มีมูลค่านะครับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับคุณนุตรีมาฟัง อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เป็นไงครับฟังไปแล้วก็น่าจะเข้าทางอยู่
ก็ไม่ได้เลี้ยวไปไหนเยอะนะฮะ
แต่ว่ามันก็มีน่าหนักใจเพราะว่าเป็นเพลงที่มีจังหวะ
มันไม่ใช่เพลงช้าที่ให้เรามีเวลาคิดเนื้อได้ได้นานๆ
ถ้าอย่างนั้นต้องมาตัดสินใจกันก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนูตรีนะครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ว่าเพลงนี้เราถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีตัวช่วยให้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้ค่ะ

ยังไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ

เขาเชิญให้ไปร้องเพลงตำงานลื่นเริงอะไรอย่างนี้
ก็จะมีเพลงนี้รวมอยู่ในชุดของเรา

ถ้าร้องได้นะก็ผ่านเพลงที่สองไปได้หนึ่งหมื่นบาท

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฟัน

ผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งลายหนนะเสียบหล่น
เสียบหล่นตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นตอนตีสี่
แหม เสียดายจัง

เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
คิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี
ผู้ชายอะไรนายหยิก
กระซีกระซิกน่ารักน่าตี
เพียนมาออดอ้อซอ
คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่ามวาม
ถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บ
หมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แหม เสียดายจัง
เสียดายจัง

แต่อันนี้เหมือนว่าเป็นเพลงแรกสำหรับแคมเปญนี้เลย

ยังไม่เคยร้องมาก่อนยังไม่รู้ว่าจุดไหนจะผิดจุดไหนจะถูก

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับก็เรียกว่าไปถึงเพลงที่สามได้เลย
นี่แหละถ้าผ่านเพลงนี้ได้ได้ที่ดินสามวาสองศอกแล้ว
เอาใจช่วยกันเลยนะครับมาดูกันเลยครับ
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณหนูตรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่สองครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนูตรีร้อง
หนูตรีร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน
ได้

แม่ไม่เสียดายแล้ว

สำหรับเพลงที่สองนี้ก็ยังคงเป็นเพลงของราชินีลูกทุ่งตลอดการของเรานะครับ

เพลงดังสร้างชื่อยุคแรก
แล้วก็เป็นยุคเปลี่ยนผ่านจากเพลงลูกทุ่งเขาเรียกว่าลูกทุ่งท้องไร่ท้องนาไปเป็นลูกทุ่งป่าคอนกรีตลูกทุ่งกรุงเทพ
ผลงานโดยครูวิเชียนคำเจริญนะครับดนตรีโดยคุณประยงชื่นเย็น
ก็ผ่านมาแล้วสองเพลงต่อไปเลยมาถึงเพลงที่สาม
ดูสิว่าจะมีเงินไปซื้อที่ทำตลาดนัดหรือไม่นะฮะ
เพลงที่สามนี่มีมูลค่าสองหมื่นบาท ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
มีเสียงโหยหวนเหมือนโดนหวาย
เพลงนี้มันยังไงฮะมันเก่าไปเหรอครับ
ไม่เก่าค่ะแต่จริงๆแล้วร้องได้ถ้าหากว่ามัน
มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์คับขันอย่างเงี้ย อืม

ใช่โดยเฉพาะท่อนท่อนที่สองอะที่ต้องเชิญหลวงพ่อต่างๆเนี่ย

ร้องผิดก็จะเหลือห้าพันบาทนะครับคุณนุตรีครับฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สามนี้
จะเล่นหรือจะหยุดครับ เล่นค่ะเล่นค่ะเล่นค่ะ เล่น เพลงนี้ไม่มั่นใจถึงเวลาหรือยังนะครับ
สำหรับเขาคนนี้ครับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ตัวช่วยนะครับหกแผ่นป้ายใช้
ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันคุณหนูตรีครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ ใช้ ใช้ ใช้ครับ นี่ถูกต้อง ถึงเวลาจะใช้ต้อง

ข้ามแบบนี้ก็เท่ากับว่าไม่ต้องร้องก็รับเงินไปเลย
ถ้าว่าตอนนี้เฮ้ยพี่ตีมีตั้งสองหมื่น สองหมื่นบาทครับ ตอนนี้ มีสองหมื่นบาทแน่นอน นะฮะ ค่ะ สองหมื่นบาท
ทกับสองตัวช่วยในเพลงที่สาม และมาถึงเพลงนี้เลยนะครับเพลงที่สี่ มูลค่าสี่หมื่นบาท โอ้โห

เป็นเพลงที่ที่มีมีความหวานมีความที่ว่าจะต้องเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำบางคำเนี่ย มันจะต้องไปให้สุด มันถึงจะเพราะถ้าหากว่า อืม
ร้องออกมาไม่เพราะอย่าแช่งนะ
เพราะน้องไม่ห่วง ไม่ห่วงเลยทีนี้เป็นห่วงพี่ตีอย่างเดียวคือเคยร้องแล้วก็คิดว่าร้องได้ถูกไหมคะ ไม่เป็นไร

แล้ววันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะผิดหรือมันจะถูก ถูกสิ ตอนนี้ สถานการณ์ของคุณหนูตรีมีอยู่แล้วแน่ๆ นะครับ สองหมื่น บาทนะครับถ้าเลือกที่จะหยุด
ไม่ไหวไม่สู้ ก็รับสองหมื่นบาทกลับบ้านไปแต่ถ้าจะสู้นะครับ
แล้วนะครับคุณหนูตรีตัดสินใจให้ดีนะครับเพลงที่สี่ จะเล่นหรือจะหยุดครับ เล่นค่ะ เล่นนะครับ ตอนนี้มีสี่หมื่นหรือหนึ่งหมื่นเท่านั้นที่คุณหนูตรีจะมีสิทธิ์ได้จากรายการของเราในในเพลงนี้ ต้องรอ
ให้ถูกนะตอนนี้ตัวช่วยนะครับจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เหลืออีกสองแผ่นป้ายจากหกนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ เฮ้ย แล้วบอกว่าไม่
ใจเลือกเล่นแล้ว

มั่นใจมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหากว่ายังนึกเนื้ออะไรไม่ออกเดี๋ยวทำแบบพี่แป๊ะไงร้อง
ตามดนตรี ก็ได้ ร้องตามให้ทัน

ยาวไม่ยั้งไม่ยืนเมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอกช้ำให้ฉันตายก่อนเถิดนา อย่าให้ต้องมา โดนรัก
ดูหรือใจก่อนเคยสัญญาไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็นสองจึงต้องหม่นหมอง
คุณ หมดใจ ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย ไม่นึกว่าใจ ของคุณไม่เคยเพียงพอ
ตายก่อนเอาบุญก่อนที่ใจคุณจะมีรัก ต่อถึงใจจะเคยแข็งแรงคงแข็งไม่
เจ้าพ่อเพลงหวานแต่ว่าร้องได้เหมือน
ศรเพชรศรสุพรรณมาก มองหน้าต่างข้างบ้าน เพลงนี้ก็มีความหมายต่อคุณหนูตรีมากเลยนะฮะเพราะว่าเพลงนี้จะร้องผิดไม่ได้
อกที่จะไม่ใช้ตัวช่วยด้วยมาดูกันนะครับว่า
คุณหนูตรีเธอจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับในเพลงนี้ที่จะก้าวต่อไปนะครับไปสู่เพลงที่ห้า ก็เกือบ

นี่แหม เขาเรียกว่าถนนไปสู่ความฝันของเธอนี่ ไม่ไกลแล้วนะครับ
ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ครับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่น บาทคุณหนูตรีร้องได้หรือว่าร้